คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้ก่อนจะไปเดินเข้าป่าเราไปเดินเข้าหาความสวยกันก่อนดีกว่านะคะแล้วตัวแม่ของความสวยช่วงนี้ต้องยกให้เขาเลยนะคะพี่บุ๊กโกะนั่นเองค่ะอืม

ใช่ก็ที่เกาหลีเหมือนเดิม
เมษาเดี๋ยวคิดว่าอาจจะไปเติมแบบบางบางอย่าง

นี่ว่าจะไปเติม dolly eye อีกนิดนึงให้ตาดูซึ้งๆ
เวลาที่แบบเราคุยกันแล้วจะแบบอันนี้เซล

เข้าใจไหมว่าดูหวานหวานๆน่ารักอย่างเงี้ยเออ

เป็นเจ้าของนะจ๊ะกับแพนเค้กนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อดูแลความสวย

จะไปเกาหลีอีกแล้วนะคะเป็นศิลปินหน้าใหม่ตลอด

บางทีมันจะมีเพื่อนบางคนที่แบบว่าโหทำแล้วแบบเพื่อนยุโหมเข้าไป

เอาที่คุณผู้ชมโอเคกับร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ
เพราะไม่เช่นนั้นนะคะศัลยกรรมจะกลายเป็นศัยศาสตร์นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า